สิบหกล้านเหรอ ไม่ถูกแม่แต่อยากจะถูกมากแต่ก็ถูกกรุบกริบ จริงหรือเปล่าหกสิบหกล้านมีคนถูกจริงๆไหม เพราะว่ามันไม่ นั่นน่ะสิ
เจอเลขอย่างนี้มานานมากแล้วนะมันเยอะมาก สิบเอ็ดใบนะพี่ ต้องถูกสิบเอ็ดใบเลยแม่ ค่ะ สิบเอ็ดใบถ้าสมมติมี อะแสดงว่ารวมรวมเลขได้เก่งมากนะ ถูกมาก ซื้อยังไง นั่นน่ะสิ ก็ไหน

กันแล้วไม่ใช่เหรอแม่ เออนั่นน่ะสิ

เขาบอกว่าแต่ต้องกำลังเช็คข่าวอยู่ว่าเช็คข่าวนี้มันจริงหรือไม่จริง

หล่อนเอาคิวไปให้พจน์อานนท์เล่นหอแต๋วแตกป่ะ
จะทำเวอร์ชันต่อไปแล้วเหรอคะ

แค่นั้นก็เป็นตำนาน

หล่อนไปเอาหมวกเอาเหมือกของละครเรื่องอะไรมาใส่เนี่ย

วันนี้ไม่ติดขนตาไม่แต่งหน้าเต็ม
สมัยก่อนชุดนางเอกของหล่อนไปเอาชุด

อ๋อที่เป็นโกดังโกดังเหรอ เข้าไปข้างในเสื้อผ้าเต็มเลย
ห้องข้างในนี่คือแบบเสื้อผ้ามโหลานพี่มีทุกอย่าง
อยากได้เครื่องหัวชุดอลังการมีทุกอย่าง
บางทีบางทีขึ้นไปเอาชุดแม่แต่งไปแต่งมาเอ๊ะเห็นหลังแวบ ๆใครไม่รู้ ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจี้ พี่มดไม่รู้ว่าอยู่
โพลิพลัสไง จี้เมาส์จี้แย่ แต่ห้องสตูอยู่ข้างบน แหม เรื่องเสื้อผ้า costume แล้วคุณแม่ก็มีเรื่องเล่า
ตอนสมัยอยู่นู่นนะบริษัทเก่าอะรายการเก่าอะ

แปลกเนอะทำไมเรื่องของคอสตูมกับวงการบันเทิง

มานานมาก มันเป็นของใครมาก่อนเงี้ยเหรอคะ

ของฉันไม่เอาไปอีกเลย ไม่อยากฟังอะ มีเยอะค่ะเรื่องในวงการ ข่าวใส่ไข่